เรามาติดตามอีกหนึ่งเรื่องเป็นเหตุ

เพราะว่าพ่อเลี้ยงอายุยี่สิบหกปีนี้นะคะ
ทำร้ายร่างกายน้องอายุเพียงแค่สองขวบ

ส่วนแม่ของเด็กก็เลยไปแจ้งความ
เพื่อที่จะเอาผิดกับพ่อเลี้ยงรายนี้แล้ว
นางสาวมณีสาวิสาอายุ ยี่สิบสาม ปี

แจ้งความต่อตำรวจภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เพื่อให้สืบสวนหาข้อเท็จจริง
ในกรณีลูกชายอายุเพียงแค่สองขวบกว่า
ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดี

สมองบวมมีเลือดข้างในสมอง
และยังมีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
ซึ่งสงสัยว่าเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ

บอกว่าเช่าห้องพักอยู่ในซอยกิ่งแก้ว สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ สิบ
ตะบนราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละ
อยู่กับลูกชายและสามีใหม่
ก็คือนายตะวันจันทรัฐอายุยี่สิบหกปี

ตัวเธอทำงานร้านอาหาร

ก็ปล่อยให้นายตะวันเป็นคนเลี้ยงดูลูกชาย
จนกระทั่งคืนวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมากลับบ้านตามปกติ
แต่พบว่าลูกชายนั้นมีอาการไออาเจียนแล้วก็ชักเกร็ง
ก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลสิรินทรเขตประเวทกรุงเทพมหานคร
ต่อมาก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ญาติของนางสาวมณีเนี่ยก็สงสัยว่า
พ่อเลี้ยงของเด็กชายจะเป็นคนลงมือทำร้ายเด็กไหม
ก็เลยเกลี้ยกล่อมให้แม่ของเด็กไปแจ้งความกับตำรวจ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมชุดสืบสวนตำรวจภูทรบางแก้วก็สอบปากคำนายตะวัน
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนี่แหละนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ท้ายที่สุดเขาสารภาพบอกว่าในวันคืนเกิดเหตุก็คือ
วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอยู่กับลูกชายเลี้ยงดูตามปกตินี่แหละ
แต่ว่าลูกไม่ยอมอาบน้ำเขาก็ด้วยความโมโหด้วยนะคะทำงานมาเหนื่อยเนี่ย
ก็เลยใช้มือตบที่ด้านหลังศีรษะของเด็กทำให้ศีรษะของน้องเนี่ยไปโขกกับพื้นอย่างแรง
จากนั้นน้องก็ร้องไห้งอแงแล้วค่ะแต่ก็ไปอาบน้ำไปดื่มนมนอนตามปกติ
ท้ายที่สุดน้องก็มีอาการอย่างที่ว่าไป
ส่วนตัวของนายตะวันซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงก็ยอมรับนะว่าทำจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูกเลี้ยงค่ะ

ครอบครัวของทางน้องไหมครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ ผมตีด้วยเขาด้วยความรัก ผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ ผมไม่คิด
คือก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็นอกจากนี้ก็บอกว่าพ่อเสียใจนะพ่อขอโทษ
ทางด้านพันธบทเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางแก้ว
ก็มอบหมายให้พนักงานสอบสวนไปตรวจดูห้องพักซึ่งเป็นที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
แล้วก็แจ้งความข้อหาเบื้องต้นก็คือนายตะวันเนี่ยนะคะทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจค่ะ ครับ